สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับ บุ๊คครับ ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องที่คุณบุ๊คว่าต้องแบ่งเป็นสองมุมสองเรื่อง
เรื่องที่หนึ่ง การดำเนินการเอาผิดเอาโทษ
กับคนที่เกี่ยวข้องกับสวยแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
อันนี้ต้องเป็นอย่างที่นายกว่า
ต้องดำเนินการอย่างจริงจัง
นายกเรียกคนเหล่านี้ว่าไอ้พวกคนชั่ว
คือคิดแต่จะทำมาหากินหาประโยชน์
แล้วปล่อยให้สถานการณ์มันเกิดขึ้นอย่างนี้
ฉะนั้นกระบวนการที่จะเอาตัวมาทำมาลงโทษ

เพราะว่าถ้าจะเอาขึ้นศาล
ก็ต้องหาหลักฐานหาข้อมูล ว่า
เงิน สี่พัน ล้านที่ได้มาจาก
แรงงานประมาณสี่แสนคนที่เข้ามาโดยผิดกฎหมายเนี่ย

ก็เพราะว่ารู้ทั้งรู้แต่ไม่มีหลักฐาน
ไม่มีร่องรอยไม่มีใบเสร็จ
แต่ว่าเอาเถอะเมื่อนายกมีความตั้งใจอย่างนี้
ก็คอยดูว่าทำอะไรได้บ้าง
ในส่วนของคนงาน ก็ อย่าไปโทษกันเลยครับ
ให้นึกถึงว่าคนงานบ้านเราเนี่ย
เวลาจะไปเกาหลีไปต่างประเทศ

คือดิ้นลนไปหางานทำ
พม่าที่เข้ามาเขาก็ดิ้นลนมาหางานทำ

เขาก็ยอมจ่ายเงินที่จะหางานทำ
ฉะนั้นการจะดำเนินการยังไง
กับแรงงานผิดกฎหมายเหล่านี้
ผมคิดว่าถ้าใช้หลักนิติศาสตร์อย่างเดียวมันยุ่งครับ

เพราะกฎหมายที่จะเอาโทษกับคนที่หลบหนีเข้าเมือง มาทำงานเนี่ย
กฎหมายระบุโทษรุนแรงมาก
คนเหล่านี้เขาก็กลัวสิครับ
ถ้าวันหนึ่งมาตรวจกันจริง
ใครที่มาไม่ถูกต้อง

ลงโทษเสร็จทำยังไงรู้ไหมครับ

เอาแล้วเงินที่เสียไปแล้วจะหนึ่งหมื่นสองหมื่น
ก็ไม่คุ้มกันเพราะว่าต้องเดินทางกลับประเทศหมด

ถ้าเป็นอย่างนี้คนงานแรงงานผิดกฎหมายเหล่านี้
เขาจะต้องดิ้นลนหนีออกจากสถานที่กักตัว

เจ้าหน้าที่ของเรา ทัดทานได้ไหมล่ะครับ

นายจ้างที่รับคนงาน ที่เข้าเมืองผิดกฎหมายเหล่านี้เข้ามาเนี่ย
ไม่มีหลักฐานถูกต้องเนี่ย

โทษทั้งจำทั้งปรับนะครับ
แล้วเจ้าของแรงงานเขาจะทำยังไงครับ
เขาก็ทำเหมือนที่เป็นข่าวเมื่อสองวันที่แล้วไง

มันก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยเอาไปปล่อยไว้อย่างนั้นเนี่ย
เพราะไม่รู้ว่าจะซัดเซพเนจรไปที่ไหนยังไง
แล้วก็จะเกิดสภาพยังไงตามมา

รัฐบาลต้องใช้หลักรัฐศาสตร์

อย่างที่เป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้ครับ
ว่า หรือระบบนำเข้าแรงงานต่างด้าว

นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์บอกว่า
ได้สั่งการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด
ให้หามาตรการว่าตรงนี้จะทำยังไง
แล้วสิ่งที่นายกให้แนวทางไปก็คือว่า
กระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงาน

ให้ไปพิจารณาร่วมกัน
เช่นจะดำเนินการเหมือนที่เราเคย

เมื่อสองปีที่แล้วจำได้ไหมครับ
ก็คือว่าคนที่มาเข้ามาไม่ถูกต้อง
ให้บัตรได้บัตรสีชมพูไปก่อน
ป้องกันการหวาดภาวะหนีเท่าแก่เอาไปทิ้ง
ฉะนั้นเนี่ย เอาบัตรสีชมพูไปก่อน
อันนี้พูดง่ายก็คือว่า
เท่ากับเป็นการนิรโทษกรรม
คนงานต่างด้าวแรงงานต่างด้าว

ให้ได้บัตรสีชมพูไปก่อน
เขาไม่ต้องดิ้นลนหลบหนีออกจากค่ายกักตัว

แล้วเดี๋ยว เขาจะดำเนินการให้ ที่

การนิรโทษกรรมทำผิดให้เป็นถูก

เราทำอย่างนี้กันมาเยอะจำได้ไหมครับสมัยก่อน รถบขสมีไม่พอเวลาจะไปต่างจังหวัดเราก็ใช้บริการรถ
เพราะมันสบาย รถทัวร์ก็ได้รับการนิยมแต่ว่ามันผิดกฎหมาย
วันหนึ่งต้องการให้รถทัวร์ผิดกฎหมายเราก็ออกกฎหมายให้รถทัวร์เป็นรถร่วม
บขสเห็นไหมครับ วันหนึ่งการจราจรในกรุงเทพหัวเมืองใกล้ๆเนี่ย
รถมันบริการกันไม่พอ คนไปนิยมรถตู้รถตู้ก็ออกมาผุบผับผุบผับเต็มไปหมด
แต่ผิดกฎหมาย เราก็นิรโทษกรรมให้รถตู้ ขนคนกลายเป็นรถตู้ถูกกฎหมาย
วันหนึ่ง มอเตอร์ไซค์รับจ้างวิ่งจากปากซอยเข้าปลายซอยบริการคนเอ๊ะมันเป็นรายได้ดี
คนก็ทำ รถรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเยอะแยะแต่มันผิดกฎหมายเอาวันหนึ่งเราก็ไปรับรองว่าให้ถูกกฎหมาย

แรงงานพม่าที่เป็นแรงงานเถื่อนเหล่านี้ ต่อไปก็จะเป็นแรงงานถูกกฎหมายแล้วก็อยู่ได้
พออยู่ได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแลเขาครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยการดูแลแรงงานผิดแรงงานต่างด้าวเนี่ย
มีปัญหาเขาเข้าไม่ถึงระบบสาธารณสุข เพราะเราไปยึดกับระเบียบกฎเกณฑ์
ว่าเมื่อไม่ใช่คนไทยการบริการสาธารณสุขการเข้าถึงการตรงการตรวจยุ่งยากทั้งนั้น
อันนี้ก็ต้องทบทวนดูไม่ฉะนั้นแล้วเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วจะทำยังไง
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องเป็นประเด็นต่อไป
ถัดมาก็คือว่า วันนี้ สบกกำลังประชุมอยู่
แล้วเดี๋ยวผลการประชุมคงจะแถลงออกมา
ที่คนเป็นห่วงกันมากก็คือว่า จะมีการล็อกดาวน์ไหม
เรื่องล็อกดาวน์ต่างประเทศเนี่ย ค่อนข้างชัดแล้วล่ะครับว่า
ไม่ถึงจุดนั้น เพราะล็อกดาวน์ต่างประเทศจะเสียหายย่อยยับกว่า
คุณหมอธีรวัตรเหมจุธา โพสต์เมื่อเช้าว่าล็อกดาวน์เท่ากับย่อยยับ
เออล็อกดาวน์เท่ากับย่อยยับ เหมือนให้เหล้าเท่ากับแช่งอะล็อกดาวน์เท่ากับย่อยยับ
นี่ขนาดหมอธีรวัฒน์นะซึ่งท่านเป็นคนเอาจริงเอาจังมากในเรื่องป้องกันระมัดระวังเรื่องพวกนี้
แต่หมอบอกว่าถ้าล็อกดาวน์เท่ากับยอบยับย่อยยับ
ข่าวที่เข้ามาคร่าวๆก็คือว่า ไม่ล็อกดาวน์ทั้งประเทศ
แต่จะแบ่งประเทศออกเป็นสี่โซน โซนสีแดง คือ จังหวัดที่มีความเสี่ยงสูงที่ไหนล่ะครับก็สมุทรสาคร
โซนสีส้ม มีความเสี่ยงปานกลาง ที่ไหนบ้างล่ะครับกทมสมุทรสงคราม ราชบุรีนครปฐม
แล้วก็สีเหลืองคือเสี่ยงน้อย เสี่ยงน้อยนี่มียี่สิบห้าจังหวัด แล้วก็สีเขียว ไม่มีคนติดเชื้อเลย
เอาล่ะเมื่อจะเอาแรงงานต่างด้าว ผิดกฎหมายเข้าเมืองผิดกฎหมาย
เข้ามาอยู่ในระบบ สิ่งที่รัฐจะต้องทำต่อไปนี้ก็คือว่า
การดูแลเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องการตรวจอะไรต่ออะไรต่างเนี่ย
ต้องได้รับการดูแลให้เข้าถึงระบบสาธารณสุขให้มากกว่าที่ผ่านมา
อย่างที่ผมบอกฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราไปมีระเบียบ
เราไปกอดระเบียบเราไปกอดกฎเกณฑ์ว่าถ้าเป็นคนต่างด้าวแล้วเป็นยังไง
ถ้าเป็นคนไทยกับคนต่างด้าวต่างกันยังไง ที่สุดวันนี้พอเขาติดเชื้อ
แล้วเขาเอาเชื้อมาแพร่เราก็เครียดกันทั้งประเทศ
ความเสียหายความย่อยยับจะตามมาอีกมากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้
นี่เป็นบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแรงงานต่างด้าว
รัฐต้องทบทวนอะไรเยอะครับเรื่องนี้ ต้องทบทวนอีกเยอะ
ต้องถือเป็นบทเรียนครั้งใหญ่เรามีตัวอย่างที่สิงคโปร์ที่มาเลให้เห็นอยู่แล้วนี่ครับ
อันนั้นเนี่ยเขาปฏิบัติยังไงเราก็เอาตามเข้ามา
แต่ว่าเรื่องการเข้าถึงระบบสุขภาพต้องทบทวนกันใหม่เลยครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
นะครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับในเรื่องของรายงาน
แล้วก็ในส่วนของเรื่องของการประกาศควบคุมพื้นที่นะฮะ